ปกติคนเราชอบกันเขาก็จีบกันใช่ไหมพี่อุ๋ย

จีบกันก็คือเข้าไปทักทายพูดคุยชวนไปดงไปเดท

ผู้ชายคนนี้ที่กาญจนบุรีอายุสี่สิบสี่ปีนะคะ
ชอบผู้หญิงคนนี้มากเลยอายุยี่สิบห้าปี

จ่อยิงญาติเขาเจ็บดีเขาไม่ตายเอาอะค่ะ

บ่ายวันนี้เนี่ยแหละค่ะตำบลเกาะสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ

ตำรวจลงพื้นที่ไปหลังได้รับแจ้งเหตุนี่โอ้โหปลอกกระสุนปืน
เกลือนอยู่ห้าปลอกนะคะขนาดเก้ามอมอ
ในบ้านมีร่องรอยต่อสู้แล้วก็มีหยดเลือดด้วย
มีปลอกกระสุนแล้วก็หัวกระสุนเพิ่มอีกสามหัว
คนเจ็บมีสองรายนะคะคือนางทองเย้ยค่ะเป็นคุณยายของเฟิร์น
เฟิร์นคือคนที่ถูกฉุดไปที่อายุยี่สิบห้าปีนะคะ
คุณยายของเฟิร์นถูกยิงเข้าที่ด้านหลังฝั่งซ้าย
มีในพรวนซึ่งเป็นเพื่อนบ้านถูกยิงเข้าขาขวาด้วยค่ะ
คนก่อเหตุชื่อสุเทพนะคะฉายาคือหมูเขาขวาง

สีน้ำเงินไม่ทราบทะเบียนหลบหนีไปนี่คือหมู
เฟิร์นเนี่ยเป็น ผู้หญิงลูกสองมีลูกสองคนแล้วแยกกันอยู่กับสามี
นี่คือเฟิร์นแล้วสุเทพคือหมูเขาขวางมาติดพันธุ์
ก่อนเกิดเหตุสุเทพขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดห่างจากบ้านที่เกิดเหตุร้อยเมตร
ก็เดินเข้าไปหาเฟิร์นที่อยู่ในบ้านแล้วก็มีการใช้กำลังยื้อยุดดึงแขนเฟิร์นคือจะฉุดนั่นแหละ
ก็วิ่งหนีไปหลบหลังบ้านค่ะสุเทพก็วิ่งตามไปฉุดกระชากเฟิร์น
แล้วก็มีเสียงปืนดังปั้งขึ้นมาหนึ่งนัดยายของเฟิร์นได้ยินเสียงปืนก็ตกใจรีบวิ่งมาห้าม
สุเทพก็ผลักยายของเฟิร์นจนล้มแล้วเอาปืนจ่อยิงใส่ด้านหลังจนเจ็บนะคะ
สุเทพลากตัวเฟิร์นออกมาไปเจอกับในพรวนเพื่อนบ้านที่ขี่รถมาดูเหตุการณ์หลังได้ยินเสียงปืน
พยายามจะเข้าช่วยเหลือสุเทพก็ยิงปืนใส่ในพรวนเข้าขาขวาอีก
แล้วสุเทพก็ฉุดเฟิร์นไปที่มอเตอร์ไซค์แล้วบังคับให้เฟิร์นซ้อนท้ายขี่หนีไปค่ะ
หลังเกิดเหตุนะคะ ปรากฏว่า มีนายธีรพลก็โผล่มาเขาบอกว่า
ปืนและรถที่สุเทพใช้เนี่ยมันของผม นี่เอาเอกสารอาวุธปืนมาแสดงเลย
แล้วก็ตำรวจก็เลยถามว่าเอ้าแล้วไปอยู่กับสุเทพได้ไงปืนของคุณรถของคุณอะ
เขาเอาภาพกล้องวงจรปิดมาให้ดูด้วยเที่ยงครึ่งวันนี้
สุเทพแอบเดินไปขโมยปืนในบ้านแล้วก็เดินหายไปค่ะ
สุเทพมาขโมยปืนเขาถึงบ้านเลย
คือบ้านเขากับบ้านสุเทพอยู่ติดกันนะเนี่ยสุเทพเดินมาขโมยปืนแบบเนี้ย
หน้าตาเฉยเลยค่ะเขาบอกวันเกิดเหตุเขาไม่ได้อยู่บ้านบ้านก็ไม่ได้ล็อก
สุเทพก็เลยเดินมาหยิบปืนในลิ้นชักอย่างที่เห็นในภาพ
ล่าสุดทีมข่าวได้คุยกับน้องเขยของเฟิร์นนะคะก็บอกว่าสุเทพกับเฟิร์นเคยคบกัน
แต่คบกันได้ไม่นานก็เลิกเพราะว่าทนกับพฤติกรรมสุเทพไม่ไหว
แต่สุเทพก็ตื้ออยู่จนเนี่ยมาฉุดไปแบบนี้ค่ะ ทีนี้เหมือนว่าผู้หญิงอะเขาจะไม่อยู่ด้วยแล้วเขาไม่เอาแล้ว ผู้หญิงไม่ยอมไปกับเขาแล้วเขาก็เอาปืนมาฉุดมา
ด้านนางนงเยานะคะพี่สาวของคุณยายทองเย้ยยายของเฟิร์นนะคะ
ก็เล่าว่าเฟิร์นกับสุเทพเนี่ยเพิ่งเลิกกันไป
เพราะสุเทพมาบีบคอขอเงินเฟิร์น
หลังเลิกกันสุเทพก็ยังมาด้อมมองจนคนในบ้านเนี่ยหวาดกลัวกันไปหมดแล้ว
พฤติกรรมของสุเทพนะคะตามสูตรเลยเชื่อว่าคุณผู้ชมทายถูกอะค่ะ
งานไม่ทำติดยา ตอนนี้เป็นห่วงหลานมากไม่รู้ว่าจะอยู่ยังไงจะโดนอะไรบ้างเนี่ย คืนมันก็
มาเลาะทุกคืนเลย ได้มันจะมาเอาให้ได้เลย มาแอบดูเงี้ย จะมาเอามาเอายาหรือมาเอาตังค์ อยากอยากยังไงให้ตำรวจทำไงบ้าง จะมาเอาไอ้เฟิร์นไป ให้ตำรวจยิงมันไปดิมันบอกมันต่อสู้ไง นะ เอามันเลย อ่า ไม่ไหวนะอย่างเงี้ยนะ
นะโธ่มันติดยามากอะ มันร้อนนะ คืนมันไม่รับไม่นอนหรอกมันมา
เลาะอยู่อย่างเงี้ยยายก็ไม่ได้นอน
กันนะ เป็นห่วงไหมกลัวด้วย เออกลัวเราไม่มีผู้ชายอะ มีแต่ผู้หญิงกัน

กลัวมันจะมาเอา พวกฉันอีกไงฉันด้ามันมากอะ
เมืองต้นชุดสืบสวนภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ร่วมกับชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองกาญจนบุรี
ก็เดินค้นหารอบบริเวณบ้านของสุเทพ
แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงแล้วแต่ยังไม่เจอตัวเลยนะคะ

ก็ต้องมีการวางแผนค้นหาอีกครั้งค่ะ
ให้คุณผู้ชมดูหน้าของสุเทพกับน้องเฟิร์นอีกทีนึงนะคะ
เผื่อใครเจอที่ไหนเพราะตอนนี้ตำรวจยังตามตัวไม่เจอเลย
สุเทพคือคนนี้นะคะมีปืนด้วยเจอที่ไหนระมัดระวังแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่
ส่วนน้องเฟิร์นค่ะคนเสื้อสีแดงนี่คือน้องเฟิร์นที่ถูกฉุดไปนะคะ
ยังไงฝากช่วยดูกันหน่อยถ้าเจอที่ไหนแจ้งตำรวจเลยนะคะ